ที่สหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ค่ะ
ซึ่งเธอก็หวังนะคะว่าจะทำผลงานให้ได้ดีค่ะ
เพื่อเรียกความมั่นใจของตัวเองหลังจากฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่อง
โดยจะเริ่มตะเวนแข่งขันในรายการเก็บคะแนนนะคะ
พร้อมได้พูดคุยแนวทางกับสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยค่ะ
ถึงการสนับสนุนการแข่งขันหลังจากนี้
ซึ่งเกิดจากการติดต่อกับสมาคมไม่ได้ค่ะ
ส่งรายชื่อไม่ทันและก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชื่อในภายหลังได้ด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้แม่นะก็กำลังจะคุยกับสมาคม
สมาคมก็บอกว่าโอเคแมนด้า ให้อีกสองปี
ก็คิดว่าจะไปได้อยู่จ้ะปีปีสองพัน
มาต่อกันที่นายจุตินันพิรมพักดีนะคะ
ก็เข้าชมการเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วก็ให้กำลังใจ
กีฬาคนพิการทีมชาติไทยสามชนิดกีฬาด้วยกันนะคะ
มีแบตมินตันวิวแชร์บาสเก็ตบอลแล้วก็วิวแชร์ฟันดาบ
ที่จักรด้าอินโดนีเซีย สามถึงสิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
โดยนายจุตินันก็บอกนะคะว่ากีฬาความหวังอยู่ที่แบตบินตันค่ะ

แล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองได้นะคะ
ส่วนเป้าหมายในการแข่งขันครั้งนี้ขออันดับดีกว่าครั้งก่อนค่ะ
ที่ได้อันดับที่หกผลงานยี่สิบเอ็ดเหรียญทองค่ะ
มาต่อกันที่นายชูเกียรติสิงห์สูงนะคะ
นายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรมค่ะ
แถลงข่าวจัดโครงการพาน้องไปดูพี่ปีที่สองนะคะ
ก็นำนักกีฬาคนพิการเยาวชนในสังกัดของสมาคมจำนวน ห้าสิบ คน
รวมไปถึงผู้ดูแลอีกยี่สิบคนนะคะ
เดินทางไปร่วมชมแล้วก็เชียร์นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยในเอเชียนพาราเกมครั้งที่
ที่จักรต้าอินโดนีเซียในเดือนหน้านี้ค่ะ
ส่วนแฟนกีฬาก็สามารถติดตามเชียร์นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยนะคะ
เกมการแข่งขันจะมีตั้งแต่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ
ซึ่งในรอบแรกนะคะไทยจะเจอกับเกาหลีใต้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน
และก็จะเจอกับญี่ปุ่นสิบแปดกันยายนค่ะ
ทั้งสองเกมแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ